ท่านผู้ชมครับวันนี้เราตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ให้นะครับ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยทางเพจสายใหม่ต้องรอดได้รับการร้องขอความช่วยเหลือจากผู้ชายคนหนึ่ง
เขาส่งคลิปมาขอความช่วยเหลือในสภาพสะบักสบอมเหมือนกับถูกซ้อมถูกทรมาน
เขาบอกเขาถูกขังไว้ในห้องเช่าแห่งหนึ่งแถวลำลูกกาปฐุมธานี
เขาเป็นลูกจ้างรับทวงหนี้ให้กับในทุนเงินกู้นอกระบบ
แต่ไปทวงหนี้ได้ไม่ตามเป้า ถูกซ้อมนะฮะเอาไปดูคลิปเหตุการณ์ก่อนนะครับ ค่ะ
ส่งคลิปมาหาพี่เอก็คือคุณเอกพบเหลืองประเสริฐนะฮะ
ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดคุณเอกพบก็มาเลยนะฮะตำรวจก็มาด้วยนะครับ
นี่ผู้ชายคนนี้ชื่อสุนะฮะอายุสามสิบห้าปี มาถึงนี่ห้องนี้ล็อกหมดเลย
เป็นห้องเช่าในชุมชนปั้นทองนิเวศสาม ตำบลคู คตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีแล้วโดนอะไร บ้างเขาทำยังไงกับเราบ้าง
หลังจากเขาอัดคลิปร้องขอความช่วยเหลือมายังเพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะ
คุณเอกพบก็มากับสพคูคตนะครับ นี่ฮะคือประตูข้างหน้าเนี่ยมีแม่กุญแจล็อกอยู่จากด้านนอกนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องงัดกุญแจแล้วก็พาเขาออกมา
คือความจริงก็มีคนที่อยู่ห้องข้างอยู่ตั้งหลายห้องนะฮะ
แต่เหมือนกับเขาเขาไม่กล้าให้ข้อมูลอะไรเลย เขาก็คงกลัวไม่กล้าช่วยไม่กล้าอะไร
นั่นน่ะสินี่แล้วพาออกมาสภาพสะบักสบอมเนี่ย
โอ้โหท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะครับที่ไปช่วยกัน
วันนี้เราก็เลยไปตามความคืบหน้าหน่อยว่าเออคดีนี้มันเป็นยังไงกันที่สภ.คูคตนะครับ
เพราะวันนี้ทางเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับได้พาคนเจ็บนะฮะก็คือสุเนี่ยนะครับ
มาพบพนักงานสอบสวนเพื่อติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้น
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับสุนะฮะ
เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะตัวเขาเนี่ยทำงานเป็นคนเก็บเงินกู้ให้กับนายทุนที่ปล่อยเงินกู้นอกระบบ
ทำงานนี้มาหกเดือน กฎในการไปเก็บเงินเนี่ยสุบอกแต่ละวัน
ผมต้องเก็บเงินให้ได้ตามยอดที่ในทุนกำหนดเอาไว้
แต่ทีนี้ตัวเขาไม่สามารถไปทวงหนี้จากลูกหนี้ได้ครบ
เขาต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ด้วยการเอายอดเงินของลูกหนี้แต่ละรายเนี่ย มาทบกัน
แล้วก็หมุนส่งยอดในแต่ละวันเรียกว่าหมุนไปเรื่อย
นี่นะฮะเก็บได้ก็เอามาหมุนเก็บได้วันนี้หมุน วันนี้เก็บอะไรอย่างนี้หมุนไปเรื่อย
จนกระทั่งในทุนเนี่ย จับได้ว่าไอ้โอนเงินมาแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ครบนะมันมียอดค้างนะ
คือยังบางทีไปเก็บของลูกหนี้เงินกู้มาล่วงหน้าหรือยังไงก็ไม่รู้แล้วมาโอนของวันนี้
แล้วของพรุ่งนี้มันหาหมุนไม่ทันมันค้างเนี่ยค้างไปค้างมาค้างอยู่แปดหมื่น
ในทุนเขาเลยสั่งลูกน้องสามสี่คนให้มารุมซ้อมรุมทำร้าย ใช้ขวดเบียร์เนี่ยฟาดศีรษะอีกจนบาดเจ็บ
คือทางในสุเนี่ยเขาบอกเขาถูกทำร้ายตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะฮะของวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม
จนถึงเย็นเมื่อวานนี้หนึ่งกุมภาพันธ์ มันมีช่วงหนึ่งความจริงเขาถูกยึดโทรศัพท์มือถือไปนะ
มีช่วงหนึ่งที่ถูกทำร้ายอยู่เนี่ย ลูกน้องของในทุนเงินกู้ยึดโทรศัพท์เข้าไปแล้วเอาโทรศัพท์มาคืนให้
เพื่อบังคับให้เขาโทรไปติดต่อหาใครก็ได้ ให้เอาเงินแปดหมื่นมาใช้คืน ตรงนี้นี่แหละเป็นโอกาสที่เขาอัดคลิป
แล้วส่งไปขอความช่วยเหลือที่เพจสายใหม่ต้องรอด จากนั้นเนี่ยลูกน้องของในทุนเงินกู้มายึดโทรศัพท์เข้าไปอีกครั้งหนึ่ง
แต่เขาส่งคลิปไปแล้วเมื่อวานนี้คุณเอกพบก็เลยประสานตำรวจแล้วก็ไปช่วยตัวออกมานะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกเขากังวลมากเรื่องความไม่ปลอดภัย เพราะเคยถูกข่มขู่มาหลายครั้งแล้วตอนนี้ก็กลัวว่าครอบครัวจะเดือดร้อนไปด้วย
ส่วนอาการบาดเจ็บตอนนี้ก็ปวดแผลที่ศีรษะนะฮะ แล้วที่ผ่านมาไม่เคยเจอในทุนปล่อยเงินกู้คนนี้เลยนะครับ
รู้แค่ว่าทำงานให้เขาและเขาให้เงินเดือนผ่านบัญชีเท่านั้น
วันนี้ก็ปิดเงียบอยู่ คือห้องเช่าใกล้เคียงคนพักอาศัย
ไม่มีใครกล้าให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่ข้างหน้าเขาติดป้ายไว้ว่าต้องขออนุญาตก่อนก่อนเข้านะครับ
มีชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ ที่เขาก็ กลัวความไม่ปลอดภัยกันอยู่เหมือนกันนะครับ
แล้วจากข้อมูลในพื้นที่พบว่าห้องเช่าแห่งนี้เปิดให้คนภายนอกมาเช่าพักอาศัยอยู่นะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าของห้องเช่าเขาให้ลูกชายเป็นคนดูแลห้องเช่านะครับ
แล้วเมื่อคืนวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมเนี่ย
ชาวบ้านเขาบอกเขาเห็นกลุ่มวัยรุ่นแปลกหน้าขี่จักรยานยนต์
แล้วก็ขับรถกระบะแต่งซิ่งเข้ามาจอดอยู่หลายคัน
แล้วมีเสียงด่าทอกันเกิดขึ้น
แต่ไม่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลืออะไรนะ

ก็คุยกันกินกินเหล้ากันแป๊บนึงแล้วเขาก็ไม่เห็นมีอะไรเลยค่ะ
ก็ปกตินี่ยังไม่รู้เรื่องเลยว่าวันมาตำรวจมาอะไรมา
ผู้เช่าส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยนะ อ่าวัยรุ่นอะไรอย่างนี้ไหม อืม อ่าคนไทย มันไม่ใช่วัยรุ่น วัยรุ่นเหมือน มันทำไร่ตั้งนานแล้ว อืม หมายถึงว่าที่เป็นคนที่เป็นเจ้าของใช่ไหม เขามาบ่อยไหม เจ้าของ
ที่อยู่ในห้องเช่าที่แบบ มากัน
เป็นกลุ่มกินเหล้า ไม่ไอเสียงดังอย่างเงี้ย
มีกระบะแต่งซิ่งเสียงดังมีมีมาแถวนี้มีแบบปล่อยเงินกู้นอกระบบไหม ไม่รู้
แต่เดี๋ยวตำรวจคงต้องไปขยายผลให้ชัดนั่นแหละใช่ไหม
ว่าเขาเก็บเงินได้ไม่ครบไม่ตามเป้าลูกหนี้ไม่ยอมให้เงิน
ก็เลยเก็บไม่ได้แล้วก็มีเงินให้ไม่ได้
แล้วในทุนโมโหเลยซ้อมจับขัง หรือเก็บได้แต่ให้ไม่ครบ
หรืออะไรยังไงแต่เอาเป็นว่าไม่ว่าจะยังไงก็ไปซ้อมแล้วขังกันอย่างนี้ไม่ได้
ก็บาดแผลมันก็มีหลักฐานอะเนาะว่าถูกทำร้าย
เกิดช่วยไม่ทันตายขึ้นมาทำยังไงนะฮะสพคูคศบอกเดี๋ยวจะขยายผลต่อไปนะครับ
ตอนนี้ก็ให้คนเจ็บเนี่ยมาอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่แล้ว ค่ะ